คุณผู้ชมครับอีกหนึ่งเรื่องที่ยืดเยื้อไม่จบ
หลังจากที่น้องแบมออกมาเปิดโปรงเรื่องของ
ไร้ที่พึ่งนะฮะเป็นนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยมหาสารคาม
ก็เป็นดราม่าต่อเนื่องกันมายาวนานครับ
ล่าสุดทางมหาวิทยาลัยจะมีการมอบรางวัลเชิดชูเกียรติ
ให้แต่ว่าน้องนั้นปฏิเสธไปไม่รับเพราะว่าเข้าใจ
เรื่องของกำหนดการที่คาดเคลื่อนไปแต่น้องย้ำนะ
รักสถาบันรักคณะและรักในสาขาวิชาชีพที่เรียนมานะครับ
นางสาวปานิดายศปัญญานิสิตชั้นปีที่สี่
มนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์สาขาวิชาพัฒนาชุมชน
มหาวิทยาลัยมหาศาลคามหรือว่ามมศ.
ผู้ที่ออกมาร้องเรียนและก็เปิดโปรงขบวนการทุจริตเงินของสงเคราะห์ผู้มีรายได้น้อย
และผู้ป่วยโรคเอสของศูนย์คุ้มครองคนร้ายที่พึ่งขอนแก่น
กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
บอกว่าไม่เดินทางไปรับทุนการศึกษาและเกียรติบัติเชิดชูเกียรติจากคณะเมื่อวานที่ผ่านมา
เพราะว่าเป็นการประสานงานที่ผิดพลาดและคาดเคลื
จากว่ามีอาจารย์และเจ้าหน้าที่ติดต่อมาซ้ำซ้อนกัน

ติดต่อให้ไปรับทุนการศึกษาในวันนี้

เมื่อช่วงกลางดึกของวันที่หกมีนาคม
ว่าจะขอมอบรางวัลให้เลย
ทำให้เกิดความสับสนว่าเป็นรางวัลเดียวกันหรือไม่นะครับ ก็คือที่ไม่ไปอะอย่างแรกคือสับสนเพราะว่าทางอาจารย์เนี่ยทักไลน์มาบอกว่า มี บุคคลที่ต้องการจำหาให้ให้ทุนการศึกษาเนี่ยจำนวน สามหมื่น บาท ซึ่ง เรื่องนี้หนูได้คุยกันก่อนหน้าที่อาจารย์จะทักมาถามแล้ว แล้วทีนี้มี
ทางอาจารย์โทรมาอีกว่าอะไรให้ไปรับทุน พรุ่งนี้

แต่คือหนูเป็นคนหนูไม่ได้รับสายค่ะ
คือเป็นพี่เจ้าหน้าที่เขารับสาย
เพราะว่าตอนนั้นหนูทำธุระอยู่
แล้วทีนี้หนูก็คิดคิดว่า
ประเด็นนี้คือหนูขอให้แบบแถลงการเนี่ยออกมาก่อน
ถึงถ้า ถ้าจะรับจริงๆขอให้แถลงการออกมาก่อน
ประเด็นที่สองก็คือเราเนี่ย ยังไม่แน่ใจ
เพราะว่าทางอาจารย์เนี่ยพูดเรื่องทุนการศึกษาสามหมื่น
แล้วก็ทุนของทุนทุนรางวัลนะคะเกียรติบัตรที่จะได้รับวันพรุ่งนี้
คือเหมือนกับว่าเขาเอามาพูดปนกัน
ซึ่งเราก็ไม่แน่ใจว่าอ่า

ที่ว่าได้รับทุนการศึกษา สามหมื่น บาท

จะตรงกันกับที่ทางอาจารย์เขาคุยทักไลน์เรามาบอกหรือเปล่า
นางสาวปานิดาบอกต่อนะครับว่า
เหตุผลที่ตัดสินใจไม่รับรางวัลในครั้งนี้
ไม่ได้เกี่ยวกับมหาวิทยาลัยแต่อย่างใด
แล้วก็ไม่ขอพูดถึงคณะครูที่เปรียบเสมือนแม่คนที่สองของเธอ
ส่วนทุนการศึกษาและเกียรติบัติที่คณะมอบให้นั้นโดยส่วนตัวและครอบครัวยังคงไม่ขอรับ
เนื่องจากว่ารอผลการสอบสวนของคณะกรรมการสภามมศให้แล้วเสร็จเสียก่อน
เพราะขณะนี้เข้าสู่โค้งสุดท้ายของการสอบสวน
พร้อมขอขอบคุณกำลังใจที่สนับสนุนสิ่งที่ทำไป
เพราะถือเป็นการแสดงออกถึงการต่อต้านคอรัปชัน
และการกระทำที่นำคนผิดมาลงโทษครับ
ที่ติดตามข่าวมาตลอดแล้วก็ให้รางวัลเรามอบทุนการศึกษาให้กับเรานะคะแล้วก็ขอบคุณทางโซเชียลสังคม คือกำลังใจที่ได้มาจากสังคมในทุกวันนี้
ก็คือมันเหมือนกับว่าเป็นแรงผลักดันให้เราสู้ต่อ
ยังกล่าวต่อนะครับว่าจากนี้ไปเหลือเวลาเพียงสองเดือน
จะต้องสำเร็จการศึกษาขอทำหน้าที่นิสิต
ในการลงพื้นที่ทำวิจัยเก็บข้อมูลตามระยะเวลาที่มหาวิทยาลัยกำหนด
เพื่อให้สำเร็จการศึกษาให้ทันพร้อมเพื่อน
ที่ผ่านมาก็ได้ร่วมมือกันกับทุกฝ่ายตลอดนะครับ
แม้จะถูกหลายฝ่ายหลายหน่วยงานและก็สื่อมวลชนต่อว่าบ้าง

จากนี้ไปขอมุ่งเรื่องของการเรียนอย่างเดียว
เพื่อขอให้สำเร็จการศึกษาแล้วก็ก้าวเข้าสู่การเป็นนักพัฒนาชุมชนที่ดี
ตามที่ตั้งใจเอาไว้ด้วยนะครับ